เอาล่ะมาดูกันเรื่องต่อไปนะคะ

แล้วก็จำเป็นต้องดำเนินคดีกับฝรั่งหัวร้อนที่เป็นเจ้าของด้วย
เพราะว่ามีการสั่งขังลูกจ้างในกรงหมา
แล้วก็มีการทารุณสัตว์เกิดขึ้นนะคะ
มีคลิปออกมาเนี่ยคือว่อนโซเชียลเลยทางภรรยาของเจ้าของเขาก็ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องเตรียมฟ้องกลับทุกข้อหาเลยนะสำหรับกรณีนี้
อันนี้เป็นความคืบหน้าจากคดีที่ลูกจ้างไทย สิบห้า คนค่ะทำงานอยู่ในสถานสงเคราะห์สัตว์
ตำบลประสาทอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรำแล้วไปแจ้งความว่าถูกนายจ้างชาวฝรั่งเศส
ซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยกดขี่คมเหงบังคับให้อยู่ในกรงหมา
อดข้าวอดน้ำอีกต่างหากตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและเอกสารนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่นำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจสอบก็ไม่พบตัวเจ้าของ
ซึ่งล่าสุดสัตวแพทย์ขวัญชัยชัยปลื้มอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือสุนัขจรจัดชลบุรี
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรบ้านกรวดติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยเป็นการแจ้งข้อกล่าวหากับนายมิเกล
พรบวิชาชีพสัตวแพทย์ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา
หลังจากเห็นคลิปการฉีดยาฆ่าสุนัขของนายมิเกล
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นสัตวแพทย์ทั้งที่จริงไม่ได้จบด้านนี้

ตำรวจเขาบอกว่าตอนนี้ความคืบหน้าก็คือ

เตรียมส่งอายการต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
อันนี้เป็นคลิปนะที่มีการฉีดยาฆ่าหมาเนี่ยนะ
ด้านนายนัดดันัยนามาลานักวิชาการ
แรงงานชำนาญการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานบุรีรำก็บอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสถานที่ดังกล่าวเนี่ย
แต่ก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้ง
เพราะถ้ามีหลักฐานว่าดำเนินการไม่ถูกต้องเนี่ย
อาจจะถึงขั้นเพิกถอนใบอนุญาตด้วยนะคะ ส่วนนาง ธัญนันชูภรรยาเจ้าของสถานสงเคราะห์สัตว์ก็ออกมาชี้แจงค่ะ
บอกว่าการที่ลูกจ้างไปร้องเรียนกล่าวหาว่าสามีมีการตบทำร้ายตบตีและขังไว้ในกรงหมาเนี่ยไม่จริงนะ
เพราะประตูคอกหมาขนาดใหญ่ลูกจ้างสามารถเปิดเข้าออกเองก็ได้ ตัวเองเนี่ยให้เงินเดือนลูกจ้างดูแลหมาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
ทำงานก็คือเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มให้ข้าวเที่ยงและข้าวเย็นกับพนักงานฟรี
ถ้าถูกทำร้ายจริงทำไมอดทนมาได้ตั้งนานถ้าเป็นตัวเองก็คงลาออกไปแล้วอะค่ะ
แต่พอถามว่าอยากลาออกไหมทุกคนก็บอกอยากทำงานต่อทุกคน
และตั้งแต่เปิดฟาร์มมาสามปีเนี่ยนะคะยอมรับว่าสามีเป็นคนดุเป็นคนอารมณ์ร้อน
ลูกจ้างจากกล้องวงจรปิดว่าอู้งานเล่นโทรศัพท์เนี่ย
ก็ยึดโทรศัพท์มาแล้วเหมือนกันก็อาจจะทำให้เขาไม่พอใจ
ส่วนคลิปวิดีโอที่ฉีดยาให้หมาตายยืนยันว่าหมาตัวนั้นไม่ได้ตาย
มันเป็นยาคลายเครียดทำให้หมาสงบนิ่งซึ่งเป็นหมาของเพื่อนที่เรียกให้ไปช่วยนะคะ
ดังนั้นกระแสข่าวที่กล่าวหาว่ารับเงินบริจาคไม่เป็นความจริง
เพราะว่าทุกวันนี้ยังลำบากดูแลกันอยู่ทุกวันเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนที่มีบางคนจะมาเอาผิดกับสามีก็อยากให้ไปหาหลักฐานมาให้ชัดเจน
ว่าทำอะไรผิดถ้าตรวจสอบแล้วว่าไม่มีความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
อันนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องกลับด้วย อ่าลักษณะที่จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นเหมือนสถานรับเลี้ยงสัตว์จรจัดเลย
คือมีตั้งสองร้อยตัวนะ ติดตามกันต่อนะคะ